คุณผู้ชมคดีนี้ต้องตามต่อแน่นอนค่ะน้องก่อย่าสาวประเภทสองวัยยี่สิบเก้าปีอะค่ะ
ที่ถูกคนร้ายชื่อว่านายยุทธพลหรือว่าในอาร์ตอายุสามสิบหกปีเป็นรายเดอร์ฆ่าชิงทรัพย์
แล้วพฤติการการก่อเหตุโหดเยี่ยมมากใช้ค้อนทุบ
ไม่ใช่ค้อนฝั่งตอกตะปูอย่างเดียวค้อนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งงัดตะปูอะค่ะ
เพื่อที่จะให้น้องโอนเงินให้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแต่ฆ่าอย่างโหดเหี้ยมแบบนี้
น้องไม่ได้ตายทันทีเอาน้องไปทิ้งคลอง
คลองหลวงปฐุมธานีเอาโซ่คล้องดัมเบลเพื่อถ่วงน้ำเอาไว้
แล้วตัวเองทำยังไงต่อนู้นไปเที่ยวทะเลกับแฟนสาวที่บางแสน
เหตุการณ์ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนพบศพน้อง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
เมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนจับตัวในอาร์ตได้เพราะว่าเขาหนีไปเที่ยวกับแฟนที่ทะเลใช่ไหมคะ
ไปจับตัวได้ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมต้องตามต่อก็เพราะว่านักข่าวบอกว่า
ตำรวจสพคลองหลวงนำตัวอาร์ตมาสอบปากคำเพิ่มก่อนจะส่งสารจังหวัดธัญบุรี
อาร์ตแจ่มใสดี อาร์ตยิ้มแย้มแจ่มใสดี โอ้โห อา
แจ่มใสเหรอคะ ไม่เครียดด้วย แต่ไม่มีญาติพี่น้องมาเยี่ยมนะ
แต่แจ่มใสดี คุณผู้ชมลองสังเกตหน้าดูก็แล้วกันนะคะ
นักข่าวบอกนะว่าอะลองสังเกตดูสิ หน้าเขาก็ไม่ได้เครียด อืม
เขาก็ดูสบาย และเขาก็บอกด้วยว่าผมขอใช้สิทธิ์ผู้ต้องหานะ
ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นี่ โอ้ ก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
ที่ว่าหน้าตาก็ไม่ได้ดูสลด ตำรวจนำตัวอาร์ตไปศาลน่ะนะคะ
อาร์ตขอโทษผู้เสียชีวิตและขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่าเหตุผลที่ทำไปเพราะต้องการเงินและนี่ค่ะ
อย่างที่เล่าไปเมื่อวานมันตรงเลยอาร์ตบอกว่าก็เห็นน้องก่อย่ามีรถ
เพราะตอนก่อนก่อเหตุน้องก่อย่ายืนพิงรถตัวเองอยู่ที่จอดอยู่หน้าสวนลุมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เห็นรถน้องไงเห็นทรัพย์สินในรถของน้องว่าเออเห็นมีรถ
ก็เลยตั้งใจจะไปชิงทรัพย์จากน้องก่อย่า ยอมรับว่าสังเกตการก่อนลงมือก่อเหตุค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะ ต่อให้อาร์ตยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เครียดอะไรเลยแต่อาร์ตบอกว่า
ผมนอนไม่หลับเลย ได้กลิ่นน้ำหอมของน้องก่อย่าผู้เสียชีวิตตามไป
คือได้กลิ่นตั้งแต่หลังก่อเหตุตั้งแต่ตัวเองไปชนบุรีไปเที่ยวทะเลบางแสนนะ
ได้กลิ่นตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ เหมือนได้กลิ่นน้ำหอมของน้องก่อย่าตามอยู่ตลอดเวลา
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เสพยาเสพติดยืนยันว่าภรรยาของตัวเองไม่เกี่ยว
หมายความว่าผู้หญิงที่ไปเที่ยวบางแสนด้วยที่โพสต์ภาพเฟซบุ๊กบอกเที่ยวทะเลสนุกมากเนี่ย
ไม่ใช่แค่แฟนสาว อาร์ตบอกว่าภรรยาค่ะ

ภรรยาภาพขวามือที่โพสต์ค่ะ

บอกภรรยาเขาไม่เกี่ยว ที่เขาไปบางแสนหลังก่อเหตุก็เพราะว่า
มีคนขับรถผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านกลัวว่าเป็นตำรวจ
กลัวมากเลยพาภรรยาไปบางแสนดีกว่า

ผมก็ขออภัยพ่อแม่เขาแล้วก็น้องเขา
เดี๋ยวผมอาจจะไป ชดใช้กรรม

ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่?
ไม่ได้ก็จะจะไม่ทำแล้วก็แบบ
อยากบอกอาชีพนี้ว่าอาชีพนี้ก็อันตราย

กลิ่นตามถึงบางแสนเลย

กลิ่น ที่เขาแบบทำผมมา
บอกว่ากลิ่นของน้องก่อย่าตามไปถึงบางแสนเลย
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเรา
ไปที่บ้านของในอาร์ตผู้ต้องหานะคะ

บ้านปิดเงียบไม่มีใครอยู่บ้าน
ภรรยาของอาร์ตเราก็ติดต่อไม่ได้
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่แม่ของในอาร์ตซื้อไว้
หลังจากอาร์ตพาภรรยาเข้ามาอยู่ในบ้าน

คุณผู้ชมคะแม่อาร์ตต้องไปอยู่ที่อื่น

เพราะอาร์ตมีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
ทะเลาะกับภรรยาเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านตลอดเลย

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วยนะคะ
เที่ยงคืนสามสิบหกนาทีของวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน
ก็คือคาบเกี่ยวกับยี่สิบสามพฤศจิกายนภาพนี้

ขับรถกลับบ้าน

เก็บข้าวของต่างในรถ
นี่ค่ะเห็นไหมคะถุงดำอยู่ในมือ

เอาของในรถใส่ถุงดำ
แล้วเดี๋ยวจะเอาถุงดำนี้ไปทิ้งถังขยะหน้าบ้าน
พยายามทำลายหลักฐานทุกอย่าง
ทำความสะอาดในรถด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็ค่อยเอาถังน้ำไปเททิ้ง
นี่คือภาพหลังก่อเหตุค่ะ
ใช้เวลาทำลายหลักฐานอยู่แบบนี้ยี่สิบนาที

จนช่วงเช้า ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเวลาประมาณ หกโมงสี่สิบสี่ นาที

ในอาร์ตหยิบถังน้ำออกมาล้างอีกครั้งนะคะ
ทำลายหลักฐานอีกรอบนึงคือแบบ
กะว่าจับไม่ได้แน่

ของหมดแล้วเอาน้ำมาล้างรถ

คือจะมีคุณป้าคนเก็บของเก่าขายเข็นรถผ่านด้วยนี่

อาร์ตก็ดูกังวลกังวลดูหันไปมองแบบกังวลเหมือนกัน

คือตอนเช้าเนี่ยอาร์ตใช้เวลาทำความสะอาดรถ

ความพยายามในการทำลายหลักฐานของเขาเนี่ย
ตั้งแต่หกโมงกว่าถึงแปดโมงเช้าอะค่ะ

ก็คงกะว่าให้มั่นใจไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรไม่มีความผิดปกติไม่มีหลักฐานละมั้ง
คือถ้าคนทั่วไปก็ล้างสักครึ่งชั่วโมงก็เสร็จใช่ไหม

ล้างรถตั้งแต่หกโมงกว่ายันแปดโมงเช้าเลย

นี่คนเดินผ่านไปผ่านมานี่เห็นไหม

ภาพจากกล้องวงจรปิดตัวเดียวกันจับภาพเวลาแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
เห็นในอาร์ตเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวออกจากบ้าน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์สีแดง

ขี่ออกจากบ้านแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
ก็คือเวลาตามกล้องวงจรปิดเลยนะคะ

เขาไปจับได้ที่บางแสนค่ะคือพาภรรยาไปเที่ยวทะเลค่ะ
แต่ว่าตอนเที่ยงครึ่งอาร์ตกับภรรยาขี่รถจักรยานยนต์กลับมาก่อนนะคะ

กลับมาอีกรอบนึงไม่แน่ใจว่าลืมของ
หรือไปไหนเพื่อทำอะไรบางอย่างแล้วค่อยกลับมาบ้าน
เนี่ยกลับมาบ้านอีกรอบหนึ่ง
คือช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.คลองหลวงไล่ติดตามจับกุมตัวอยู่นะคะ ครับ

กล้องวงจรปิดตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้วใช่ไหม

ประติดประต่อเรื่องตามภาพในกล้องวงจรปิด

ทำไมพาเราไปเที่ยวทะเลไม่ขับรถไป

ได้เห็นบ้านของในอาร์ตผู้ต้องหา

ชิงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ของน้องก่อย่าคือน้องเขาหมดบัญชีในธนาคารคือเกลี้ยงเลยนะ
คุณไปก่อเหตุ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วฆ่าเขา
บ้านคุณก็ไม่ได้ยากจนขนาดนั้นนี่

ไปบังคับเขาเพื่อจะเอาเงินแค่พันกว่าบาทอย่างนี้นะ
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
พาคุณแม่ของน้องก่อย่าแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะชื่อว่านางอัญชลีไปพบกับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมร้อยตรีธนกฤษจิตอา

ตัวคุณแม่บอกว่าแม่ไม่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุลงมือคนเดียว
และไม่เชื่อว่าสาเหตุคือต้องการเงินจริงเหรอ

สินเครื่องประดับที่อยู่บนร่างกายน้องก่อย่ามูลค่าสูงกว่านั้นอีกนะ
ถ้าตั้งใจอยากจะได้ทรัพย์สินทำไมไม่เอาไป

ก่อย่าก็จะเอากระเป๋าเอาสิ่งของมีค่าติดตัวไปด้วย

รถน้องจอดอยู่ที่ริมทางที่หน้าสวนลุมอะค่ะ
แม่เลยอยากรู้สาเหตุว่าเอาจริง
มันแค่ต้องการเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนี่ยนะ
หรือมีความแค้นเรื่องอื่นหรือเปล่า
เพราะพฤติกรรมการก่อเหตุมันรุนแรงมาก
มันยิ่งกว่าการต้องการทรัพย์สินอะ
แม่อยากรู้ ว่าน้องก่อย่าลูกแม่เสียชีวิตตั้งแต่โดนค้อนทุบ
หรือว่าไปเสียชีวิตตอนเอาร่างน้องไปทิ้งน้ำ
เพราะถ้าอย่างนั้นคือน้องจะทรมานมากนะ
แม่ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถึงขั้นขอให้ในอาร์ตตายตกไปตามกันค่ะ
เอาค้อนตีเขาโอ๊ย
มันไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นมนุษย์นั่นน่ะ

ที่ทำกับน้องได้ขนาดนี้

ว่าในอาร์ตเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยไหมเพราะว่าที่แม่
ในอาร์ตย้ายออกจากบ้านเพราะทนพฤติกรรมในอาร์ตเสพยาเสพติดไม่ไหว
คือถ้าอาร์ตเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

แล้วมันก็อาจจะเป็นสาเหตุในการก่อเหตุนี้ด้วย
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษก็บอกว่ารับเรื่องแล้วนะคะ
ก็สั่งให้ทางคณะกรรมการพิจารณาเรื่องเงินเยียวยาเหยื่อ

ดูแลคดีนี้เพื่อให้ผู้เสียหายได้รับความเป็นธรรม
ตำรวจสพคลองหลวงคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน

ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะไม่ไปทำแผนก็ได้แต่ตำรวจบอกว่า
ทำแผนก็ไม่เป็นไรหลักฐานมันสมบูรณ์มาก หลักฐานมันชัด
หลักฐานมันสมบูรณ์ไม่ต้องห่วง ดี เอ็น เอ ไง ดี เอ็น เอ ของน้องก่อย่า
ผู้เสียชีวิตอะ ยังอยู่ในรถเก่งอยู่เลย พยานแวดล้อมอีก
สิ่งที่ใช้ในการก่อเหตุอีกไอ้ค้อนเนี่ย หลักฐานมันชัด
ไม่ไปทำแผนก็ไม่เป็นไรมั่นใจว่าหลักฐานนี้สามารถเอาผิดในอาร์ตได้ค่ะ
คือวันนี้ผมได้คุยกับคุณแม่ของน้องก่อย่าแล้วก็คุณพ่อด้วยที่เปิดปากกับภาคภูมิ
คือวันที่ที่ตามหาน้องก่อย่ากันเนี่ยเชื่อไหมมันมีมันมีสามเหตุการณ์ที่มันมันอยู่ในวันเดียวกัน
น้องก่อย่าออกไปทำงานที่สวนลุมช่วง สามสี่ทุ่มของคืนวันอังคารใช่ไหม
แล้วเช้าวันพุธตีห้าที่ว่าแม่ส่งข้อความปกติตีสี่ตีห้าต้องกลับบ้านแล้ว แม่ส่งข้อความแล้วน้องไม่อ่าน
เนี่ยแม่ก็ไปหากับเพื่อนๆไปที่แถวสวนลุมไปตามหาดูกล้องวงจรปิดเนี่ยระหว่างวันเนี่ยคือเหตุการณ์ตรงนี้
อืม แล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งคือที่คลองหลวงปฐุมธานี ค่ะ
ที่ไปเจอศพ ใช่ไหมแล้วเราก็มาอ่านข่าวกันตอนตอนค่ำวันนั้นใช่ไหม เจอศพอยู่ในคลอง
ค่ะแล้วแม่บอกว่าเห็นข่าวแม่ถึงเอกใจว่าลูกแม่แน่ๆเลย ค่ะ แม่บอกดูไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ
แล้วแม่ก็เห็นกุญแจรถ กุญแจรถสีเขียวเขียวอะ แม่จำได้
แล้วเห็นแหวนของลูกจากในข่าวเห็นเห็นข้อมือเลสข้อมือของลูก แม่บอกเห็นภาพดูข่าวแล้วโอ้โห
ดูเสร็จปุ๊บกำลังตกใจอยู่กู้ภัยโทรมาหาค่ะกู้ภัยเขาก็พยายาม
เพราะเขาไม่มีเอกสารเอกสารของน้องเขาอยู่ในรถเขาหมดเลยที่จอดอยู่ที่สวนลุม
น้องไม่ได้เอากระเป๋าไม่ได้เอาอะไรไปเลยค่ะ เขาก็ไปเปรียบเทียบใบหน้ากับทางกลุ่มของหญิงสาวประเภทสอง อืม
ต่างนานาจนไปเจอชื่อเจอนามสกุลของกู้ภัยคนหนึ่งที่เขามีนามสกุลเดียวกันเขาก็เลยส่งข้อความส่งรูปมาให้ดูว่าใช่หรือเปล่า
ญาติเขาก็โทรมาหาคุณแม่ส่งรูปมาให้ดูแม่บอกโอ้โหจากที่ว่า เห็นจากข่าวที่ดูทีวีอยู่เนี่ย ดูเราอ่านข่าวอยู่เนี่ย

อีกมุมหนึ่งไอ้คนก่อเหตุอะ
ไปเที่ยวทะเล นั่นแหละวันนั้นทั้งวันอะมันไปอยู่ชายหาดที่บางแสน โพสต์
ว่าเที่ยวทะเลสนุกมาก โอ้โหผมฟังแล้วผมแบบ
เศร้าจริงคือคุณแม่ตอนนี้คุณแม่กลัวว่าโทษมันจะไม่หนัก
จะไม่ถึงประหารชีวิต ค่ะ คือว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยบอกว่า
ถ้าโทษในขณะนี้ที่ตำรวจแจ้งข้อหาเนี่ยคือฆ่าผู้อื่นตายด้วยการทารุณกรรม
ค่ะ โหดร้ายอันนี้สูงสุดมันถึงประหารชีวิต ใช่ค่ะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลด้วยว่าจะลงโทษขั้นสูงสุดหรือเปล่า
มันจะถึงขั้นไหนยังไงใช่ไหมหรือว่า
ประวัติคดีเคยก่อคดีไหมเคยมีโทษแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ถ้าเพิ่งก่อคดีครั้งแรกแล้วติดคุกไปจะติดนานแค่ไหนตรงนี้นี่แหละ
ค่ะแต่อย่างที่มิ้วบอกว่าคดีที่ถูกประหารชีวิตล่าสุดเนี่ย
มันก็คือคดีฆ่าชิงทรัพย์เหมือนคดีที่ในอาร์ตก่อเหตุนี่แหละ
แล้วยิ่งฟังแล้วยิ่งน่าสงสารน่าสงสารเขามากเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยด้วยนะ